พาไปดูเหตุการณ์ที่จังหวัดสมุทรปราการต้องบอกว่าฟังแล้ว

เพราะว่าผู้ก่อเหตุเป็นเยาวชนอายุแค่สิบสี่ปี
เมาสุราแล้วก็ไปใช้มีดนะคะ
จี้เด็กหญิงอายุแค่เก้าขวบข่มขืน
ตอนนี้ชาวบ้านจับตัวเอาไว้ได้แล้วนะคะ
ตำรวจภูทรพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการก็ได้รับแจ้งจากผู้เป็นแม่ค่ะ
ว่าลูกสาววัยเก้าปีซึ่งเป็นนักเรียนชั้นปสี่โรงเรียนแห่งหนึ่งเนี่ย
ถูกเยาวชนชายอายุแค่ สิบสี่ ปี ชาวจังหวัดสกลนครข่มขืนภายในบ้านพัก ในตำบลบางครุอำเภอพระประแดง
พอตำรวจเข้าตรวจสอบที่บ้านพักที่เป็นบ้านสองชั้น ชั้นล่างเนี่ยแบ่งเป็นห้องเช่าหนึ่งห้อง
ไปเจอเยาวชนชายวัยสิบสี่ปีผู้ก่อเหตุถูกชาวบ้านกำลังรุมจับตัวอยู่นะคะ
ซึ่งใบหน้าก็มีร่องรอยเขียวช้ำเพราะว่าพยายามหลบหนีก็โดนรุมประชาธรรมกันไปค่ะ
พอตรวจสอบภายในห้องครัวไปเจอมีดปลายแหลมยาวประมาณสิบนิ้วตกอยู่ที่พื้น
ก็เก็บเอาไว้เป็นหลักฐานแล้วก็นำตัวเยาวชนชายคนนี้ไปสอบสวน
เบื้องต้นผู้ต้องหาให้การปฏิเสธค่ะเพราะว่ายังอยู่ในอาการมึนเมาสุรา
โดยแม่ของเด็กหญิงผู้เสียหายเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าลูกสาวมาเล่าให้ฟัง
ว่าถูกเยาวชนชายคนนี้ที่เช่าห้องพักอยู่ภายในบ้านกับผู้เป็นแม่
ที่มีอาชีพเกาะสร้างเดินเข้ามาขอหัวหอมค่ะ
บอกว่าจะเอาไปทำอาหารลูกสาวก็เลยเดินเข้าไปในครัวคือจะไปหยิบให้
ผู้ต้องหาก็เดินตามมาด้วยจากนั้นเดินตามเข้ามาถึงในครัวก็คว้ามีด
แล้วก็จี้บังคับข่มขืนหนึ่งครั้งก่อนจะหนีออกมาได้
แล้วก็ร้องให้ชาวบ้านช่วยเหลือ เจ้าหน้าที่ก็เลยรีบส่งตัวเด็กหญิงไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล
รวมถึงติดต่อสหวิชาชีพนักจิตวิทยาแล้วก็นักสังคมสงเคราะห์
ร่วมสอบสวนหาความจริงเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วยค่ะ